ยายามสวยหน่อยดีกว่านะคะสำหรับพี่เห็ดเพาะนั่นเองค่ะ
ตลกหน้าเป็นคนนี้เลยนะคะปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเขามีแต่อารมณ์ฮา
ไม่ตาเหล่ นะ เออนะคะ ก็ไปทำศัลยกรรม มาสี่ จุด อ่า ค่ะ เออ นะฮะนี่แหละบอกเลยทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้า สวยมันชาตินี้แหละค่ะ ก็เข้าคอร์สศัลยกรรมนะชาวเน็ตร้องตะลึงว้าวว้าวเลยเออพี่เห็ดเผาะบอกว่าตัวเองเนี่ยนะไปทำหนึ่งแก้จมูกบอกว่า เอาเป็น slope ขอปลายพุ่งๆหน่อยนะคะ นี่ ดูตามคุ ณผู้ ชม
แล้วก็สองทำตาสองชั้นเปิดหัวตาขยายหางตาสามเย็บมุมปากปีกนกนิดนึงนะคะจะได้ไม่นกตลอดไป
ตัดไขมันกระพุงแก้มเออเอาให้หน้าเรียวนะคะ
เธอบอกว่าลงทุนเจ็บตัวเจ็บกระเป๋าตังค์ในครั้งนี้ของสาวเห็ดเผาะก็ให้ผลตอบแทนดีเกินคาดค่ะเพราะว่า
ทำหน้าทำอะไรอย่างนี้นะบอกเลยนะต้องนอกจากจะหาหมอดีแล้วนะหา
เลิกงามยามดีดีด้วยแล้วกันนะคะ
เขาก็เป็นคนหน้าตาน่ารักคนหนึ่งนะ